ดิฉันขอเป็นตัวแทนผู้หญิงที่จะพูดกับคุณผู้ชายว่าสามเรื่องที่ห้ามทำ
บางเรื่องลืมได้ไม่ว่ากันแต่บางเรื่องเนี่ยห้ามลืมห้ามทำเด็ดขาดขอร้องเลย

เรามาสามอันดับเอาสามอันดับนะได้

ลืมวันสำคัญ วันครบรอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันครบรอบวันวาเลนไทน์ครบรอบแต่งงานครบรอบคบกัน
นอย่าง เงี้ย ห้ามลืม อ๋ อ
คือพอมันลืมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวันสำคัญอะมันไม่ใช่วันปกติที่เป็นแบบ
เอาจริงๆมาแม่หนิง นี่นี่ขนาดเป็นผู้หญิงนะอย่างวันสำคัญอะแบบวันสำคัญครบรอบอะไรเงี้ยอ่า
บางทีเนี่ยแม่ด้าก็ลืมนะผู้ชายบางคนอะเขาจำไม่ได้ไงด้วยความที่งานยุ่ง
บางทีอะแม่ก็น้อยใจเกินไปหรือ เปล่า บางทีแบบแม่ก็บอกสิเตือนเขานิดนึงก็ได้ ไม่ ไม่ไม่
เธอพรุ่งนี้อะวันอะไรนะวันอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันเค
พรุ่งนี้วันอะไรนะวันอะไรนะอย่างนี้

แม่ก็บอกว่าไม่ใช่มันวันอะไรนะเราไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ
คือแค่เขาตอบมาวันอาทิตย์อะนะก็ คงไม่มีอารมณ์ว่ากินข้าวกันไหมเออ

แต่ เนี้ยไม่ค่อยให้ความสำคัญแบบสมมติวันแบบวันครบรอบอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ การ
แบบไม่จำเป็นนี่นี่นี่แบบ นี่ว่าไม่ จำเป็นอะถ้าวันครบรอบไม่จำเป็น
ดิฉันไม่จำเป็นทุกวันเลยก็ได้แต่สิ่งที่จำเป็นคืออย่างน้อยๆวันเกิดอะ

วันเกิดอย่างเงี้ยมันก็ควรจะแบบนิดนึงมา
หรือมีของขวัญสักนิดนึงป่ะของขวัญก็ไม่มีจำก็ไม่ได้อะไรเงี้ย

ผู้หญิงของขึ้นแล้วจริงๆผู้หญิงเป็นเป็นเพศที่แบบขี้น้อยใจ เออ
แล้วผู้หญิงปากแข็งผู้หญิงจะไม่บอกหรอกว่าแบบ
เฮ้ยเธอผู้นี้อย่างนี้คือผู้หญิงแมนแมนมีน้อยเอาพูดตรง นี่นี่อะแม่แม่
นี่จะบอกเลยว่าเราเป็นผู้หญิงแมน
อันดับสามเมื่อกี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์

ฉันแบบว่าจำไม่ได้ไม่เป็นไร ถือว่า

คบกับแม่สบายจะตาย ไม่ต้องจำหรอกวันกงวันเกิดไม่ได้ให้ความสำคัญ

อ่า อ่า
ยังไม่จบแม่อาจจะไม่ได้อยู่ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
แม่อาจจะไปอยู่ในอันดับหนึ่งอันดับสองก็ได้
อ่าไปอันดับสองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันดับสองของเราเนี่ยถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน

นัดกันละเดี๋ยววันเนี้ย จะไปดูหนัง

ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็จะเลือกเสื้อผ้าสวยงาม

งานเดี๋ยวเสร็จนะจะต้องไปดูหนังกับแฟน
ไปดูหนังกับสามีหรืออะไรว่าไป
หรือถ้ามีลูกด้วยเนี่ยยิ่งต้อง manage
เอาเดี๋ยวใครจะดูแลลูกให้ใครจะอะไรถูกป่ะ

แม่เราต้องดูนี่เป็นคนใจเย็นมากเลยนะแม่หนิง

ถ้าเกิดเขาลืมนัดเนี่ยก็ต้องมีความโมโหนิดๆ
แต่ถ้าเกิดเขามีเหตุผลที่หักล้างได้แม่โอ เหตุผล

อย่างเช่นอะสมมุติสมมุติว่า

จริงๆ เอาให้ดีนะนี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ

อย่างเช่นแบบติดธุระจริง

พอแบบบางคนเรามันสามารถลืมกันได้
เพื่อนฉันบางคนก็คือทำกับข้าวให้สามีอยู่ อ่า

หรือบางทีแม่หนิงเนี่ยนัดเขาไว้แล้วเขาลืม

ให้ซื้อค่อยไปดูกันใหม่ก็ได้
อันดับบอกเลยว่าไม่เป็นไร

อันดับหนึ่งนี่ถ้าจะมาเถียงกับฉันอีกนะจ๊ะ

เธอจะไม่มีความเป็นแม่ ละ อุ้ย ตายแล้วพูดแรง

ดับหนึ่งเนี่ยนะถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
ที่เป็นปัญหาโลกแตกสำหรับชีวิตคู่ อ่า

ลืมนัดลูก อ่าอย่างเช่น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น

วันนี้ลูกมีกิจกรรมมีการแสดงที่ โรงเรียน อืม
บอกไว้แล้ว อุ๊ยลืมมาไม่ได้ อืม อื
แล้วคุณลองคิดดูดิเด็กอะพอเวลาจะต้องขึ้นกิจกรรม
มีการแสดงเขาจะรอพ่อแม่ที่จะต้องมานั่งดูเขา
ถูกไหมหรือวันเกิดลูกอย่างเงี้ย
วันเกิดลูกลืมแม่อยู่คนเดียวจ้า

เอออะอะอะอันนี้อันนี้ เข้าใจ เรียนอะไรจ้าเถียงสิจ้า
อันนี้เข้าใจอันนี้อันนี้ฉันก็เห็นด้วยกับแม่หนิง

เรื่องลูกสำคัญเพราะว่าชีวิตคู่เนาะ

อะอันนี้ เห็นด้วยเป็นข้อเดียวที่แม่ด้าเห็นด้วย อ่า

มีการคุยกันบอกเฮ้ยวันนี้ไม่ได้พ่อติดประ

ถ้าไม่ได้ก็จะต้องขยับ อ่า ขยับขยับ เออเป็น

หรือถ้าพ่อแบบเออมีแบบงานต้องไปต่างจังหวัด

อันนี้เข้าใจหรือบางทีไปรับช้า
อาจจะต้องมาโทรบอกโรงเรียนให้ครูช่วยบอกลูกหน่อย

แล้วพ่อแม่เขาก็มารับลูกกันกลับกลับกลับ
กลับแล้วเหลือลูกเราอยู่คนเดียวที่โรงเรียน

ค่ะ แต่งานแสดงโรงเรียน

เด็กบางคนถ้าพ่อแม่ไม่มาดูนะ ถึงขั้นหง ค่ะ
อยเหงาเต้นไม่ได้แล้วก็บางทีมันอาจจะเป็นปมในใจลึกๆว่าแบบ เออเอ
อันนี้เห็นด้วย ไม่กล้าแสดงแล้วก็รู้สึกว่าแบบ น้อยอกน้อยใจ
แล้วปมของเด็กอันเนี้ยบอกเลยว่า
จริงๆดูแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ

พื้นฐานที่สำคัญ ที่สุด นะคะ ถูกต้องถูกต้อง ค่ะ